คุณผู้ชมที่จังหวัดตากนะเหล่าเกษตรกรเขาหันมาปลูกพืชดอกสวยงาม
และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แทนการทำไร่แบบเดิม
แล้วมันสวยงามมากเข้ากับช่วงการท่องเที่ยวแบบนี้ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
พาคุณผู้ชมขึ้นดอยไปที่จังหวัดตากนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราได้ข่าวมาว่า
เหล่าเกษตรกรเขาเริ่มหันมาปลูกพืชและดอกไม้สวยงามแทนการปลูกพืชไร่เลื่อนลอยแบบเดิมแล้วนะ
เพื่ออะไรเป็นการขยายเศรษฐกิจไงฮะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์

ที่จะมาถึงนี้วันนี้เตรียมเปิดประเทศแล้วก็เตรียมไปเที่ยวกันด้วยจากการสอบถามชาวบ้านถึงสาเหตุที่ว่าปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชดอกสวยงามแบบนี้นะ
ทราบมาว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นก็ทำให้พืชผลทางการเกษตรมันขายยาก
ขายไม่ค่อยดีชาวบ้านก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกพืชสวยงามแล้วก็ดอกไม้แทนดูไหม
แล้วหลังจากเปลี่ยนมาเป็นการปลูกพืชดอกไม้สวยงามแบบนี้ก็พบว่ามันสามารถสร้างรายได้และโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจ
ได้ดีกว่าเดิม อย่างเช่นที่นี่นี่คือไร่พบรัก ก็ดีนะ
ซึ่งที่นี่นะนอกจากคุณจะไปถ่ายรูปสวยเช็คอินกับดอกมงดอกไม้แต่งตัวไปเต็มที่นะ
เขามีกิจกรรมมากมายให้คุณได้เล่นอย่างเช่นขับขี่รถ เอ ที วี ชมสวนดอก
ก็อาจจะแบบสมบุกสมบัตินิดนึงสำหรับสายลุย
นี่ อ่าเนี่ยดิฉันชอบมากเลยอะ
ว่าเคยทีนึงนะ มันจะรู้สึกไงรู้ไหม ไส้ไส้ไหล คือขาเขอคือไหลรวมกันหมดแล้วอะแต่มันสนุกอะคุณ แล้วก็
ใครสนใจไปกันได้นะที่ไร่พบรักจังหวัดตากนะคะ
ก็เอามาให้ดูกันเป็นไอเดียแล้วกันสำหรับช่วงนี้มันเริ่มเปิดการท่องเที่ยว
แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วเตรียมเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
จังหวัดเขาก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ของเขาเป็นการมาปลูกดอกไม้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้การออกไปถ่ายรูปตามแบบสวนดอกไม้มันทำแบบได้บรรยากาศ
สาวชอบคุณชนะสาวชอบ